ส่วนความน่ารักของช้างคุณ
พาไปดูช้างในโครงการโฆษอาณาจักรที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
มีช้างกว่า สองร้อย เชือกนะครับ
ตัวนะถวายพระพรวันแม่แห่งชาติ
พร้อมทั้งแปลอักษรรักแม่
แล้วก็ยังร่วมกันปลูกป่าอาหารช้างด้วยนะครับ
ที่ลานรวมช้างโครงการโฆษอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์
องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชุปธรรมตำบลกระโพอำเภอท่าตูมนะครับ
ในอำเภอท่าตูมคือในอำเภอเม็ดแสงจันทร์
ข้าราชการคณะผู้บริหารองค์กร
ปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมด้วย
นายวัญชัยสวาสุผู้จัดการโครงการโฆษอาณาจักรสุรินทร์
ชาวบ้านและก็นักเรียนเกือบ หนึ่งพัน คนนะครับ

เลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
เนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชมพันศา แปดสิบสี่ พรรษาพรรษานะครับ
มีการนำช้างสองร้อยตัวนี่คุณ
แปลอักษรเป็นรูปรักแม่สองร้อยเชือกขออภัยนะฮะ
ช้างเลี้ยงสองร้อยเชือกถูกแล้วนะครับ
ถ้าเป็นช้างป่าเรียกเป็นตัวนะนะฮะ
ก็นำช้างกว่า สองร้อย เชือกแปลอักษรเป็นรูปรักแม่
แล้วก็ร่วมกันปลูกป่าอาหารช้าง
เพื่อถวายพระพรวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม
นี่ประชาชนแล้วก็เด็กเยาวชนนี่เขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่
นี่นี่คือสัญลักษณ์บอกรักแม่กันหน่อยนะครับนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับก็ได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ทรงมีพระราชสวนีให้องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชุปธรรม
ได้ดูแลช้างไทยให้มีความเป็นอยู่มีอาหารที่สมบูรณ์เพียงพอนั่นเองนะครับ

และก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจริงหลายท่านเป็นอาสาสมัคร
ในการเลี้ยงดูช้างนะนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่มีภาพน่ารักน่ารักสร้างความประทับใจนะคะ ใช่ครับ